คุณผู้ชมค่ะมาดูนี่กันบ้างดีกว่านะคะ
จากความน่ารักไปแล้วมาดูหนุ่มหล่อกล้ามโตกันดีกว่า
คุณอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะสไลด์ไอจีไปทีไร
เจอแต่ความแบบว่าชุ่มใจทุกที

ชีวิตดีที่แดนคนนี้รอคอย
ก็แหมช่วงเนี้ยพี่แกฟิตมาก
นอนเร็วตื่นเช้า ร่างกายก็เลยกำยำล้ำเลิศ
กล้ามเนื้อก่อเกิดดูแบ่งคน แต่แต่
แต่แต่สไลด์ไอจีดูอีกที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน นี่มัน

ถ้าคะแนนเต็มสิบอะให้ตัวเองเท่าไหร่

อุ้ยพี่แกก็หล่อเกิน

ก็เลยหาเวลามาฟิตเนสใช่ไหมคะลุง

หยอกหยอกนะเตง